ก็ตามที่ระบุมี อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่เขา เขาทำหน้าที่ยังไงกันครับ

เห็นบอกว่ามีร่อง รอย ผลคร่าวๆเป็นไงลุงผลคร่าวๆเป็นยังไง ก็
อยากให้เป็นบวกอะครับ อยากให้เป็นบวก อยากให้ดีขึ้นครับ

ผลชันสูตรเบื้องต้นเนี่ยที่เขารายงานมาเป็นยังไงบ้างที่เนี่ยล่าสุดอะ
ไปที่ช่องสามเขาบอกว่า ผลผล ชันสูตรออกมา เป็นบวกมากขึ้นนะครับ

เห็นบอกว่ามีร่องรอยนะครับ ถ้าถ้าถ้าฟังไม่ผิด

หลังจากที่เรารู้เรารู้สึกยังไงบ้างครับลุงครับตอนนี้ครับ ก็ดี
ก็ ต้องรอเจ้าหน้าที่เขาจะ ช่วยเราได้ขนาดไหนครับ
ในทางคดีที่มุกดาหารตอนนี้มันคืบหน้าไปในทางไหนบ้าง
อันนี้ไม่ทราบว่ายังยังโทรติดต่ออยู่ว่าที่บ้านเขามีอะไรไหม
ก็เห็นบอกว่าปกตินะครับ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว
ติดใจนี่ยังติดใจยังไงถึง
คือลึกๆก็ ไม่อยากให้เป็นคนในชุมชนนะครับ
เพราะว่ามันน่ากลัวครับถ้าเป็นคนในชุมชน
ถ้าว่ากรณีนี้มัน ยังหาคนร้ายไม่ได้
ถ้าเป็นคนในพื้นที่หรือ อะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวเราก็อันตรายครับ
แต่ว่าถึงยังไงคนนอกก็เข้ามาไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ

ถ้าไม่มีคนในหมู่บ้านติดต่อเข้ามาคงไม่มีใครรู้จักครับ
แต่เบื้องต้นเรารู้ผู้ต้องสงสัยยังฮะ

ตัวผมเองก็ ไม่ยังไม่สงสัยครับ
เพราะว่าต้องรอพ่อแม่เขาเป็นคนยืนยันครับ
แต่ถ้าร่องรอยออกมาลักษณะนี้ถือว่าโหดร้ายไหม

ครับ คือรับรับไม่ได้ครับถ้าถ้าเป็น คนที่ทำกับหลานผมอย่างนี้ครับ
ชุมชนมีคนที่มีพฤติกรรมหรือพฤติการลักษณะอย่างนี้บ้างไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีตั้งแต่ อยู่มาเนี่ยไม่เคยไม่มีเลย
เห็นแบบนี้ครับ มาถึงตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผลการชันสูตรคร่าวๆออกแล้วเนี่ยครับแต่ว่ายังไม่ได้ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ในส่วนนี้เนี่ยคุณลุง
เองมีความกังวลเรื่องอะไรไหมครับ ไม่ไม่กังวลครับถ้า
ถ้าได้มาถึงจุดนี้เราไม่กังวลแล้วครับ
ถ้า มี อะไรที่มันโยงเข้ากับผู้ร้ายได้ก็ ก็น่าจะจับได้ไวๆนี่แหละครับ ต่อ ต่อครับ
แล้วอย่างร่างของน้องครับหลังจากนี้เนี่ย จะนำกลับไปที่บำเพ็ญกุศลเนี่ยจะมีการฌาปนกิจเลยไหมครับหรือว่าจะยังไง
น่าจะรอพ่อแม่เขาตัดตัดสินใจอีกทีหนึ่งครับครับ
ก่อนหน้านี้ตัวลุงเองก็มาไม่เชื่อว่าหลานจะไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศอย่างนั้นใช่ไหม ก็

ถ้าว่าเป็นการลักพาตัวก็อย่าซ้ำเติมด้วยการทำร้ายน้องแบบนั้นครับ

ถ้าเป็นการลักพาตัวไปแล้ว หาทางกลับไม่ได้หรือว่าปล่อยน้องทิ้งไว้บนภูเขาก็ให้มันเป็นแค่เคสเดียวก็พอ
ถ้าว่ามีการล่วงละเมิด น้องเขาก็ถือว่า ใจร้ายมากๆครับ
ตอนนี้คุณลุงอยากจะพูดหรืออยากจะฝากอะไรไหมครับ ก็อยากจะฝากครับ
เรื่องเรื่องการดูแลลูกหลานนะครับ
บางทีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะ ดูแลลูกหลานได้ได้ไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะ
ถ้าดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ย ทำให้ลูกหรือว่า คนที่คิดจะทำเรื่องแบบนี้เขาไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองแล้ว